ไปดูกิจกรรมดีนะครับสำหรับฟุตบอลการกุศล
ระหว่างทีมรวมดาราของไทย

จัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศครับ

ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของศิลปินดาราและตลกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นคุณเทพอุเทนพรมมินนะครับคุณเติ้ลธนพล
คุณบีสวิทย์คุณต่องชวนชื่นนะครับ
ก็มีการขนศิลปินดาราชั้นนำมากันครับข้างเช่นกันนะครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้ก็คือหารายได้ไปสมทบทุน
จัดหาซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศนะครับ
ซึ่งการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะ
แล้วก็มีมิตรภาพเกิดขึ้นมากมายนะคะ
แต่ว่าผลการแข่งขันเป็นไทยซุปเปอร์สตาร์ที่แพ้ไปแบบสุดมัน

ประตูของทีมไทยซุปเปอร์สตาร์
ก็ได้มาจากเจ้าห้าหลาสรายุทธ์ชัยคำดีสองประตู
อีกสองลูกได้จากเดี่ยวเสกสรร
สุธิจันทร์แล้วก็บอสสุพงศ์วุฒินานนท์ค่ะ
ก็ถือเป็นการย้ำชัยของทีมรมดารากัมพูชาด้วยนะคะ
หลังจากก่อนหน้านี้ทีมรมดารากัมพูชาบุกมาชนะทีมรมดาราไทย
ประตูต่อหนึ่งไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่สนามทูปะเตมีด้วย
แต่อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันไม่ได้สำคัญค่ะ
เท่ากับการได้มาเชื่อมความสัมพันธ์ของสองประเทศ
แล้วก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อการกุศลค่ะ
ก็จุดประสงค์ที่เราเดินทางมาเยือนกัมพูชาวันนี้นะคะ
เป็นจุดประสงค์ที่เชื่อมสัมพันธ์ในระหว่างไทยกัมพูชา
ที่ยังสัมพันธ์ยังแน่นอยู่ในเรื่องของที่เราช่วยสังคมนะคะ
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษและก็มีโปรแกรมลงแข่งฟุตบอลการกุศลนะครับเพื่อสังคมครั้งต่อไปเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่จังหวัดเลยครับ